มีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะขับรถจะไปทำงาน
รถเก๋งคันสีขาวคุณคิดดูนะเขาเพิ่งล้างมา
ขับรถไปทำงานค่ะปรากฏว่าไปถึงถนนแจ้งวัฒนาจู่
มีอะไรไม่ทราบค่ะแขกไม่ได้รับเชิญเป็นน้ำโครน
ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งจากการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพู
มันตกมาใส่รถเธอทั้งคันแบบนี้จากสีขาวกลายเป็นสีอะไรฮะ
เป็นสีโครนลักษณะไปทำสีมาใหม่
เธอบอกว่ามันจะอยู่ได้ยังไงเนี่ยค่ะคุณผู้ชม
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่เลยนะคะ
ไปตรวจสอบเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
คุณสุดปรีดามหายศค่ะไปพูดคุยกับเธอคนนี้เป็นเจ้าของรถ
เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่าก่อนหน้าที่รถสีขาวของเธอ

สีขาวเนี่ยมันเช้งวับมากเป็นสีปกติเหมือนทั่วไปนี่แหละค่ะ
เธอล้างมาอย่างดีเลยแล้วสุดท้ายมันกลายเป็นสีโครนนะคะ

จนกระทั่งเมื่อวานช่วงเช้าเธอเล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าเธอเมื่อวานช่วงเช้าขับรถออกจากบ้าน
เพื่อไปทำงานก็ขับมาเรื่อยนี่แหละค่ะ
จนกระทั่งขับไปถึงช่วงถนนแจ้งวัฒนะ
ขาเข้าตรงข้ามกับห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง
จุดนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเคยไปจะทราบดีว่าตลอดทั้งแนว
เป็นการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพู
ขณะที่เธอกำลังจะขับรถเพื่อเปลี่ยนเลนจากเลนซ้ายเข้าไปเลนขวา
จู่เธอก็ได้ยินเสียงดังโครมดังไปทั่วรถของเธอเลยค่ะ
ตอนนั้นเธอตกใจกลัวมากเป็นผู้หญิงด้วยนะ
ทำอะไรไม่ถูกมันมืดไปหมดมืดไปแปดด้าน
คือเธอบอกว่าเหมือนอะไรสักอย่างปกคลุมเงาดำมันครอบรถเธออยู่
ตอนนั้นเธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เธอค่อยรวบรวมสติรวบรวมสติพอตั้งสติได้
สำรวจรอบตัวเองและในรถว่ามีอะไรได้รับความเสียหายหรือเปล่า
หลังจากนั้นตัดสินใจเดินลงไปจากรถ
โอ้โหแม่เจ้าไปพบกับสภาพรถตัวเองที่เป็นแบบนี้ค่ะ
รถสีขาวของเธอมันกลายเป็นสีโครนทั้งคัน
คนงานที่อยู่ระแวกนั้นก็ตกใจค่ะรีบวิ่งกรูมาที่รถของเธอ
แล้วพยายามที่จะไปสอบถามว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
ฟังเสียงผู้ที่ได้รับความเสียหายกันหน่อยค่ะ
ตอนนั้นใจคิดว่ามันคือน้ำปูนจากการก่อสร้างแน่นอน
เพราะว่ารถเลอะเละเทะมากแล้วคือเรามองอะไรไม่เห็นเลย
ถามว่าเมื่อวานโชคดีไหมต้องบอกว่าโชคดีที่ไม่ใช่ของแข็ง
โชคดีที่ไม่ใช่ของแข็งทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่
ขนาดใหญ่ไม่ต้องพูดถึงว่าถ้ามันโพละลงมาที่เราคันเดียวอะไรมันจะเกิดขึ้น
ตรงนั้นคือคงไม่ได้มานั่งพูดตรงนี้
อยากจะฝากเรื่องนี้จริงในเรื่องของแบบทุกเส้นที่มีการก่อสร้างรถไฟฟ้าค่ะทั่วกรุงเทพ
ขอเรียกร้องสิทธิ์นะตรงนี้ในฐานะผู้ใช้ถนนและผู้เสียภาษีเหมือนกัน
ในเรื่องของการก่อสร้างให้ดีมากกว่านี้ค่ะ
นี่ไงสิ่งที่ชาวกรุงเรียกร้องมาตลอดคือเรื่องของการป้องกัน
คือต้องป้องกันก่อนที่จะมาแก้ไข
นี่มันคือชีวิตความเป็นอยู่ความปลอดภัยของคนกรุงนะคะ
เธอเล่าต่อเธอบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
สุดท้ายเมื่อวานมีการไกล่เกลี่ยระหว่างฝ่ายผู้ก่อสร้างและตัวเธอเอง
ซึ่งเป็นฝ่ายผู้เสียหายลงตัวจบกันด้วยดี
บอกว่าไม่ได้มีการเรียกร้องอะไรเรื่องของค่าเสียหาย
เรื่องของค่าตกใจค่าทำขวัญไม่มีอะไรทั้งสิ้น
เรียกร้องเฉพาะค่าล้างรถที่เธอต้องเอารถไปล้าง
ใจดีมากเลือกแค่นี้ เอาแค่นี้ไง
เอาแค่นี้เธอบอกว่าสิ่งสำคัญมากกว่านั้น
เธอพูดเมื่อกี้นั่นแหละค่ะเพิ่มมาตรการความปลอดภัย
จากการก่อสร้างรถไฟฟ้าที่มีอยู่ทั่วกรุงเทพมหานคร
ตอนนี้ต้องมีการป้องกันให้มากขึ้น
เพราะว่าไม่ฉะนั้นแล้วประชาชนคนทั่วไป
จะต้องมารับกับความเสี่ยงที่เกิดขึ้นทั้งหมด
และจะบอกว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะโชคดีแบบนี้ตลอดไป
อย่างที่เธอบอกไปนั่นแหละโชคดีมาก
ครั้งนี้เป็นแค่น้ำโครนถ้ามันเป็นของแข็งขนาดใหญ่
ตกมาใส่รถเธอไม่ใช่รถอย่างเดียวที่เสียหาย
รถมันซ่อมได้แต่คนมันซ่อมไม่ได้นะคะ ค่ะ